แค่เกลียดตัวเองที่ลืมฉั

เป็นผู้ที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดในรอบ ห้า มหากา

ไปรอชิงชนะเลิศได้ก่อนเป็นที่เรียบร้อย

เพื่อไปชิงชนะเลิศกับอายค่ะ
กติกาการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ
ผู้ที่ทำคะแนนได้เป็นอันดับที่สองและสาม

ซึ่งจะแข่งกันแบบเก็บคะแนนสองยก
ด้วยเพลงจากโลกสตริงหนึ่งยก
และเพลงจากโลกลูกทุ่งอีกหนึ่งยก
โดยมีคะแนนรวมจากกรรมการทั้งสองโลก

รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน

ได้สูงที่สุดเพียงคนเดียวเท่านั้น

ขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวรับชมความดุเดือด
ในศึกสังเวียนของร้องข้ามรุ่น
รอบรองชนะเลิศ
กับการต่อสู้ของสองหนุ่มเทพ

ฟาดฟันกันแบบเอาเป็นเอาตาย
ไม่มีสิทธิ์จะคิดกล่าวโทษใคร
นึกภาพเขาเคียงคู่เธอ
ยังเพลอลำเค็น
เพื่อคว้าชัยชนะในศึกนี้ไปครองให้ได้

เราตั้งใจที่จะเอาไว้ใช้ในรอบชิง
นี่ไม่ใช่โชว์ที่ดีที่สุดของปลั๊ก

พูดแบบนี้ยังเดาทางไม่ออกนะคะ

ห่างกันจุดห้าคะแนนเท่านั้น
นี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดในร้องข้ามรุ่นมาก่อน
มั่นใจมากครับว่าจะเอาชนะพี่ปลั๊กไฟได้

ผมบอกเลยว่าผมเอาตายแน่
มาร่วมตัดสินศึกระหว่างสองเทพทั้งสองโลก
ไปพร้อมกันได้เลยณบัดนี้

รุ่น วันนี้เราเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศ

ว่าใครเป็นหนึ่งเดียวที่เข้าไปชิงชนะเลิศค่ะ

กรรมการของเราทั้งหกท่านพร้อมอยู่ตรงนี้ครับ
สวัสดีทั้งหกท่านเลยนะคะ โอ้โห

ใกล้จะทราบกันแล้วฮะว่าใครจะเป็นเจ้าของรถยนต์สุดพิเศษนะฮะของรางวัลอันดับหนึ่งของรายการร้องข้ามรุ่นครับ

มาแล้วนะฮะ โอ้โห รู้สึกเลยว่าทั้งสองท่านนะฮะ มุ่งมั่นมากในวันนี้ครับ
ซ้อมมาดีแล้วใช่ไหมครับปลั๊กไฟ ซ้อมมาดีแล้วครับ

ใบที่อยู่ในมือของผมนี่นะฮะสำคัญมากๆฮะเพราะว่าจะกำหนดว่าจะร้องแนวเพลงไหนก่อน
และคนไหนจะเป็นคนร้องก่อนคนไหนจะร้องหลังครับ
ใบหนึ่งจะเป็นของ ตั๊ดนะคะเชิญค่ะตั๊ดคะ ถ้าพร้อมแล้ว เปิดค่ะ ปลั๊กไฟได้ลำดับ เชิญ ครับ เชิญครับ

ต้องเลือกค่ะว่าจะร้องยกแรกเป็นแนวเพลงอะไรคะ ครับ ก็

ลูกทุ่งครับ ยกแรกเป็นแนวเพลงลูกทุ่งค่ะ

คุณเลือกร้องเป็นคนแรกหรือว่าร้องทีหลังครับ

ร้องคนที่สองครับ ที่สอง ร้องคนที่สองฉะนั้นแล้วตั๊กจะร้องก่อนในยกแรก
และเป็นลำดับเพลงลูกทุ่งก่อนค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่เราจะได้สร้างกำแพง
แล้วก็สร้างความกดดันให้กับคู่แข่งได้
เราอะอยากดูอาวุธของคู่แข่งก่อน
เพื่อเราจะได้แบบหาอาวุธของตัวเองอะ

คุณได้ร้องเป็นคนแรกคุณเอาเพลงอะไรมา
กับแนวถนัดของคุณในเพลงลูกทุ่ง
คู่กรณีครับ เพลงนี้ออกมาในปี
ครับถ้าเปรียบเป็นมวยนะครับในโลกของลูกทุ่งชนะอย่างแน่นอน

ตอนนี้หัวใจอ้ายมันโคมา
บัติเหตุรักชน น้ำล้น ออกตา
บ่อยากเจอหน้าคู่กรณี

อาการ ที่มันบาดเจ็บ
หมอบ่รับเย็บใจเยินเหลือที
นอนหายใจ โรยริน
แทบสิ้นชีวิ
ขอวอนคนดีบ่ต้อง มาหา
นึกภาพเขาเคียงคู่เธอ
ลำเค็ญอย่ามาให้เห็นภาพจริงเลยนะ
กลัวหัวใจหยุดเต้น ถ้าเห็นเต็มตา
ขอวอนการดาจบกันด้วยดี
รักล้มละลายร้องไห้กับแผลหัวใจบ่สาง
กลัวเขามาตามซ้ำรอยขยี้
อุบัติเหตุหั

ทุกกรณี ประกันบ่มีซ่อมเอง
จ่ายเอง
บัติเหตุหัวใจ
ทุกกรณีประกันบ่มีซ่อมเอง
จ่ายเอง
ขอบคุณคุณตั๊กครับโอ้โห เสียงหวานเหลือเกินโอ้โห

คือวันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมโลก

นี้ผมยังไม่เห็นความสม

นี้ครับ สุดยอด สมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์แบบเลย
ยอดครับพี่จิ้งหรีดครับ
พี่มีความรู้สึกว่าการเลือกเพลงของเขาเนี่ยเขา save ตัวเองมากกว่า save เสียงเสียงตัวเองที่แบบว่าอาจจะไม่ได้โลดโผนอะไรมากแต่เพลงเนี้ยเหมาะเหมาะกับช่วงเวลาของเสียงก็ตอนนี้ ค่ะ

เหมาะ ค่ะมากับเพลงเข้าอารมณ์เพลงมาดีหมดเลยแต่ ลูกโชว์ของเราอะมันโชว์ได้น้อยเท่านั้น โอ้
เพลงนี้ถือว่าบวกแต่บวกมากบวกน้อยอีกเรื่องหนึ่งค่ะ

คะ เป็นยังไงคะพี่รุ่งเพลงนี้ของตั๊กค่ะ ขอบคุณครับ
กับเพลงเพลงนี้เพลงเรียบๆแต่ดูไม่มีอะไรพอเขาร้องมาแล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้น
แต่ที่เราอยากเพิ่มคืออาวุธที่มัน เด็ดขาดไปเลยอย่างเงี้ยโชะไปเลยประหาร อะไรประมาณนี้ ค่ะค่ะ

คุณเวสป้าครับถูกใจโชว์คุณตั๊ดเมื่อสักครู่นี้ไหมฮะ
คุณภาพเสียงคะแนนเต็ม เทคนิคคะแนนเต็ม pitch ความตรงคะแนนเต็ม power คะแนนเต็ม ลูกคอคะแนนเต็ม อุ้ย
เพียงแต่ว่าเพลงนี้มันขาดจุดโชว์ขยี้ถ้ามีนักร้องแบบเดียวกันแต่มีเพลงที่ขยี้กว่า เท่านั้นอะที่จะผ่านเขาไปได้ ค่ะ

เขาร้องได้ดีร้องได้ดีมากๆเนียนทุกอย่างแต่อารมณ์เพลงเขาผมว่า มันยังไม่สามารถสื่อถึงคนฟังได้ได้ได้ดีเท่าไหร่
เริ่มจากการประกาศคะแนนของกรรมการสายสตริงกันก่อนครับ และคะแนนที่กรรมการให้คุณคือ

เจ็ดคะแนน ถือว่าทำคะแนนได้สูงทีเดียว

แต่ว่ามาถึงที่ทางของคุณบ้าง

เพราะคะแนนที่คุณได้จากคณะกรรมการฝั่งลูกทุ่ง

และเป็น หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า คะแนน
สูงมากๆเลยนะครับผม
ตั๊ดชนะชัยลงสนามเปิดยกแรกในโลกตัวเอง
ก็กอบโกยคะแนนจากกรรมการไปได้สูงทีเดียวครับ
ช่วงหน้ามารอดูกันว่าปลั๊กไฟผู้มาจากโลกสตริง
จะสามารถทำคะแนนตีตื้นคืนในยกเพลงลูกทุ่งนี้ได้หรือไม่
แล้วมันเกิดอิหยังกับความฮักเฮา

ก็เป็นเพลงที่เราซ้อมมาดีเหมือนกันครับ
มันมีอาการไม่ลื่นไหล

ช่วงหน้ามาลุ้นกัน
กลับเข้าสู่ร้องข้ามรุ่นรอบรองชนะเลิศ
ระหว่างตั๊ดชนะชัยปะทะปลั๊กไฟนัทดนัย
ในช่วงที่แล้วตัสได้สิทธิ์เปิดเกมก่อนในยกแรก
ด้วยเพลงในโลกของตัวเอง
ภาพเขาเคียงคู่เธอ ยังเพลอลำเค็ญ

และตอนนี้ถึงเวลาปลั๊กไฟโต้กลับในยกเพลงลูกทุ่ง
แข่งกับตั๊ดในรอบนี้ก็เป็นเพลงที่เราซ้อมมาดีเหมือนกันครับ
และในยกนี้ปลั๊กไฟจะงัดอาวุธเพลงไหนลงมาต่อก่อน
และเขาจะสามารถตีตื้นทำคะแนนคืนจากตั๊กได้หรือไม่
ไปดูกันต่อได้เลย
วันนี้คุณเอาเพลงอะไรมาคะสำหรับในยกแรกของลูกทุ่งนี้
เพลงแรกตั้งใจฮักครับผม

มีคะแนนพิเศษอยู่ สอง คะแนน เพราะว่าเป็นเพลงที่ปล่อยออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
อาวุธที่พี่ปลั๊กไฟเลือกมานะครับ
ก็ไม่กลัวนะครับก็คิดว่าน่าจะพอวัดพอเหวี่ยงกันได้
มันเป็นเพลงลูกทุ่งไม่กี่เพลงที่เราร้องได้ที่เราเคยฟัง
รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เชิญล่ะครับ
ที่วันนี้เขามีความหมายกว่า
ถึงแม้ฮอยฮักวันเก่าของสองเฮายังรบกวนหัวใจถึงเสียดาย
แต่อ้ายรู้ว่าเสียเจ้าไปแล้ว
มองบ่เห็นแววความฮักในสายตา
ก็ฮู้ว่าอ้ายถูกลักพาออกจากหัวใจ เจ้า
คงบ่แม่นคนอื่นคนไกลถึงหลับตาก็ฮู้ว่าเป็นเขา
แค่อยากถามเหตุผลที่ฮักเฮากระเด็น
มันบ่เป็นคือจั่งน้องเว้า
ฮักอ้ายหลายพอ
ตายแทนใดฟ้าบ่โยดดินบ่สลาย
สิฮักบ่จาง
แล้วมันเกิดอิหยังกับความฮักเฮา
น้องจึงได้คบเขาทิ่มอ้ายน้ำตาพัง
ใส่ว่าฮักสิบ่เพมาง
ฮักบ่จางปานสังหางแท้น้อ
มาขุดใจอายไว้แล้วก็ไปกับเขา
หลงลืมน้ำบ่อเก่าเจ้าเลือดเย็นทั้งใจคัก
แรกแรกก็ตั้งใจฮัก ได้จากพักก็ตั้งใจลืมกัน
ฟ้าก็ใสดินยังบ่สั่นคือเปลี่ยนใจง่ายแท้
แรกแรกก็ตั้งใจฮัก ได้จากพักก็มา ทิ่มกัน

อะไรเอ่ย ผมเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์พูดภาษาอีสานแบบพอได้ครับแต่ให้พูดเป็นประโยคยาวๆ เนี่ยไม่ พอได้ ค่ะ
ได้แต่ให้แบบเป็นแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยได้ครับ โอ้น่าชื่นชมนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ภาษาที่เรา
พี่ลืมเลยอะว่าว่าปลั๊กไม่ใช่คนอีสานอะ
ถึงจะไม่ใช่คนที่แบบเป็นสำเนียงอีสานแท้แต่ว่าก็ทำให้ลูกคนอีสานก็รู้สึกกับเพลงนี้ได้

ที่ได้คะแนนจริงๆเลยนะ
พี่ว่าท้ายๆดีมาก

คือสถิตกับเพลงแล้วก็อารมณ์

แต่ว่าบางหางเสียง

มันมีอาการไม่ลื่นไหล

พูดแบบนี้ยังเดาทางไม่ออกนะคะ ค่ะ สำหรับเพลงนี้ สำเนียงตัวนี้มันไปเกี
กี่ยวอะไรกับในเรื่องของการร้องอย่างเช่นถ้าเป็นหมอลำนะยกตัวอย่าง

ที่เคยบอกว่าเป็นสังวาสหรือเป็นไทยเดิม

จะไปร้องแบบนั้นนะครับแต่สิ่งที่ได้

มาดีมากต้องบอกอย่างนี้แต่ระยะทาง
มันจะมีแบบขลุขระขลุขระขลุขระติดตรงสำเนียงนี่แหละค่ะ
ครับอันนี้ก็ต้องถือสานะสำหรับผมก็เดี๋ยวรอดู ได้ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้าง ยกย่องนะครับ ร้องเพลงนี้ได้ลากเรา
เข้าไปลงหลุมเขาได้ก็คือหลุมรัก
น้อยคนที่จะทำได้ทั้งทั้งสองโลกแบบนี้นะครับ
ผมเชื่อว่าบางครั้งนักมวยไม่ได้วัดกันที่ใครหมัดหนักเท่าไหร่
แต่วัดกันที่ใครรับหมัดได้มากขนาดไหน
ใครรับได้มากกว่าหนักได้มากกว่ากันครับ

โอ้โห เรารู้สึกว่าเพลงเนี่ยเราทำได้ดี
รู้สึกว่าเราโอเค เราภูมิใจกับผลงานวันนี้มาก
สำหรับแมตช์นี้นะครับถ้าคิดว่าสูสีครับ
แล้วก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าใครจะหมู่หรือจ่า
จะวัดกันแล้วนะคะว่ายกแรกนี้ใครจะสะสมคะแนนไปได้มากกว่า
และคะแนนที่คณะกรรมการลูกทุ่งให้กับคุณคือ
ได้ไป ห้าสิบห้าจุดห้า คะแนนค่ะ
ไม่รู้ว่าคะแนนนี้จะทำให้พอหัวเราะออกได้หรือเปล่า
แต่ถือว่าน่าลุ้นทีเดียว
แต่ตั๊กตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ด้วยกัน
ต้องกวาดจากอีกฝั่งหนึ่งให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ

คะแนนจากกรรมการอยู่ในมือผมครับ เรามาดูกันว่ากรรมการฝั่งสตริง
ให้คุณเท่าไรครับ
และจากกรรมการสายสตริงคุณได้ไป ห้าสิบแปดจุด

สึกยังไงอยู่ ตอนนี้รู้สึกว่า ผมไม่กลัวอะไรแล้วครับ ไม่กลัวอะไรแล้วนะ ปิดฉากยกลูกทุ่งไปด้วยคะแนนที่ห่างกันแค่เพียง ศูนย์จุดห้า คะแนนเท่านั้น เรียกว่า
เป็นคู่ที่สูสี จนทำให้กรรมการหนักใจกันไม่
เลยครับ เราตามตัดแค่ ศูนย์จุดห้า คะแนน ผมว่าผม
ช่วงหน้าถึงเวลาเปิดศึกในยกเพลงสตริงกันต่อ พอมาอยู่ในโลกของสตริงนะครับก็มีเสียวๆนะครับเสียวสันหลังเลยนะครับคราว
เอาชนะพี่ปลั๊กไฟได้ วันนี้เลือกเพลงอะไรมาคะ คืนจันทร์ครับ รักรักเธอหมดใจ ดีจังเลยอะแบบเพราะเลยอะบอกรักทุกวินาทีได้ไหม วันนี้ที่เรามาร้องมันไม่ใช่วันของเราเลย เพลงนี้ของตัสจะขุดหลุมรอฝังปลั๊กไฟได้เลยหรือไม่

หมดเวลาพักยกถึงเวลานักรบเตรียมตบเท้าลงสังเวียนกันต่อ
รอบนี้ถึงคราวของตั๊ชนะชัย
ที่จะต้องข้ามมาโลกของปลั๊กไฟ
ก็มีเสียวๆนะครับ เสียวสันหลังเลยนะครับคราวนี้
วันนี้เลือกเพลงอะไรมาคะ คืนจันทร์

ทำให้คุณไม่มีคะแนนพิเศษเลยนะเพลงนี้

โอ้โห โอกาสเพลงสุดท้ายของเขาในยกนี้
ตัดยังยืนหยัดขอเลือกทางแนวเพลงเดิม
และแถมไม่มีคะแนนพิเศษอีกด้วย
คราวนี้จะเป็นงานหนักของตั๊ดแล้วตั๊ดก็ต้องวางแผนนะครับ
เราต้องเน้นอารมณ์แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆให้แบบเนียบที่สุด
เท่าที่จะทำได้ครับ ไม่หวั่นเลยครับเพลงนี้สู้ได้แน่นอน
คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองเหม่อ ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสายลมแผ่วๆ
ให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง
จันเจ้ารู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร
วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา
คืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้คำเดียว
ว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีจาง ร้าง
รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา
อยู่กับจันเหมือนเคยอยากฟังสา
คำที่เธอเอื้อนเอ่ย

ว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน
รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคย
อยากฟังซ้ำคำที่เธอเอื้อนเอ่ย
บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน

อนุญาตถามค่ะในมุมมองของคณะกรรมการฝั่งลูกทุ่งเองเพลงนี้ของตัสเป็นไง
ไงบ้างวันนี้ การร้องเพลงนี้อยากจะบอกว่า ร้องคมไปนิดนึง จริงๆเพลงนี้มัน
เป็นเพลงที่รำพึงรำพัน เออแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าสมบูรณ์ดี ส่วนเรื่องของสำเนียงอันนี้ต้องออกตัว
เลยว่าเอาแค่ว่ามีแล้วมันเพราะไหม ครับ ถ้ามีแล้วเพราะ
สมมุติถ้าตอนเข้าหัวแบบเธอ มองดวงจันทร์สิ
แล้วมันก็ต้องค่อยๆค่อยๆมา
แต่ที่ชื่นชมก็คือพอมันพอเข้าท่อนฮุกอะเออ
แบบเพราะเลยอะ แหมอยากจะหันไปฟังว่าบอกรักทุกวินาทีได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเลยอะค่ะ ขอบคุณครับ เป็นปาเต้ ขอบคุณค่ะ
หน้านี้ไว้อันนี้ดีกว่าแน่ๆครับตัวอย่างที่ชัดเจนมาก
ผมชอบท่อนเดียวกันกับซานินะฮะคือท่อนฮุก
คุณร้องเพลงนี้ในท่อนฮุกเนี่ยดีมาก
แล้วก็ คำที่ผมชอบที่สุดคือตอนที่คุณร้องว่าอยากฟังซ้ำเนี่ย
คำว่าซ้ำเนี่ยเป็นการร้องคำว่าซ้ำที่เรียบง่ายมาก
แต่เนี่ยมันโชว์ให้เห็นว่า คุณเป็นไม้ที่เนื้อดีมาก
เหมือนเคยอยากฟังซ้
คำที่เธออื้นเอ่ย
ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้ตั้งแต่ท่อนแรก แล้วมันจะยิ่งดี
ครับผม ขอบคุณ ท่านครับ ขอบคุณ มากค่ะ

นะคะขึ้นอยู่กับคะแนนในมือของเราสองคนแล้วค่ะ ครับผม

คะแนนที่พวกคุณให้กับตั๊ดคือ
โอเคครับ ถือว่า ดีครับถือว่าดี ไม่น้อยเลยพี่ แม็ก
เรามาดูกันว่าพวกเขาให้คุณเท่าไหร่ครับ
คะแนนที่คุณได้คือ

ห้าสิบหก คะแนน
รวมทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ตั๊กสะสมคะแนนไว้ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะ
ตั๊กทำคะแนนทิ้งห่างไปได้สูงถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน
ไม่รู้ว่าคะแนนนี้จะมากเพียงพอตั้งกำแพงไว้
ไม่ให้ปลั๊กไฟทำลายได้หรือไม่
น้องตั๊ดเปิดคะแนนได้สูงมาก
มันทำให้ความเครียดและความกดดันอะตกมาอยู่ที่ผม

ว่าจะงัดอาวุธสุดท้ายหมายไหน
ลงมาปิดเกมในยกนี้

สองครับทำให้คุณมีคะแนนพิเศษนะฮะหนึ่ง คะแนน ครับหนึ่งคะแนน

ไม่มีอะไรจะเสียแล้วคือเราต้องเอาอันเนี้ยไปสู้ให้ได้
แค่คิดจะอยู่ไหน

ฉันไม่คิดแค้นและไม่เคืองอะไรเลย
คิดว่าเฉยๆให้เข้าใจ
เธอไม่ต้องคิดจะขอ

เมื่อเธอไป บอกเลยฉันเข้าใจดี
เพราะว่าโลกมีสิ่งที่เรียกว่าเวลา
ที่หมุนช้าช้าตั้งแต่ไร
เวลามันผันเปลี่ยนหมุนเวียนและเดินไป
สิ่งใดๆก็เปลี่ยนแปลง
เมื่อนับวัน ความรักเธอที่เคยดีกลับต้องมี
ความมั่งเมืองเข้ามาแทนก็คงต้องยอม
ให้ความเป็นจริงและไม่มีสิทธิ์จะคิดกล่าวโทษใคร
ในเมื่อของทุกๆอย่างบนโลกนี้ที่เรายืน
เวลายังทำให้เปลี่ยน
ไป เหตุและผลของเวลาเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นไป
แล้วนับประสาอะไร กับใจคน
โอ้ โอ้ เมื่อนับวัน ความรักเธอที่เคยดีกลับต้องมี
ความมั่งมันเข้ามาแทนก็คงต้องยอม
ให้ความเป็นจริงและไม่มีสิทธิ์จะคิดกล่าวโทษใคร
บนโลกนี้ที่เรายืน

ทำให้เปลี่ยนไป
เหตุและผลของเวลาเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นไป
แล้วนับประสาอะไร
ในของทุกๆอย่างบนโลกนี้ที่เรากิน
เวลายังทำให้เปลี่ยนไป
เหตุและผลของเวลาเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นไป

คน
ปลั๊กไฟ โอ้โห
มาเต็มจริงๆฮะกับเพลงนี้ครับ

แต่สำหรับเพลงนี้อยากบอกว่าท่อนฮุกเขาเลือกช่องเสียงไม่ตรงกับที่ควรจะเป็น
แต่พอมาตรงนี้มันต้องสว่างแล้วเบา

มาก็ตามทีเนี่ยคือเขาจะมีมาตรฐานของเขา
การดีไซน์การร้องของเขาเนี่ยมันจะ มันจะค่อนข้างหลุดขอบอยู่ตลอดเวลา
มันก็จะมีโอกาสที่จะมีแผลอยู่ได้เรื่อยๆ
คงต้องบอกว่า นี่ไม่ใช่โชว์ที่ดีที่สุดของปลั๊กในรายการนี้
แล้วก็ไม่ใช่โชว์ที่ผมชอบที่สุดของปลั๊กในรายการนี้
ผมเคยชอบโชว์ของปลั๊กมากกว่านี้
ปกติแล้วเนี่ยคือปลั๊กเนี่ย จะโชว์ รายละเอียด
หรือว่าทุกๆอย่างที่ปลั๊กทำได้ออกมาจากการที่ปลั๊กสามารถที่จะขยี้เนื้อเพลงได้
มีเวลาให้เล่นแต่เนื้อเพลงนี้มันเยอะ
พี่นี้ไม่ได้บอกว่าร้องแย่นะ ทุกอย่างดีหมดเลย
แต่มันมีจุดที่พลาดแล้วก็พลาดให้เห็น
เพราะฉะนั้นวันนี้รู้แล้วนะว่ามีของที่ยากสำหรับตั๊ก
ผลงานปลั๊กไฟจะมากเพียงพอที่จะคว้าคะแนนจากกรรมการให้ได้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คะแนนหรือไม่
และคะแนนที่กรรมการให้คุณคือ วันนี้ที่เรามาร้องมันไม่ใช่วันของเราเลย

ตามดูกันต่อช่วงหน้า
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการร้องข้ามรุ่น

ใครที่จะเป็นผู้คว้าชัยชนะในยกนี้
และเป็นคนสุดท้ายที่ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ

ปิดเกมทำคะแนนไปได้สูงถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน
และปลั๊กไฟงัดอาวุธสุดท้ายเข้าสู้
เพื่อหวังทำลายกำแพงที่ตั๊กสร้างไว้ลงให้ได้
ของทุกๆอย่างบนโลกนี้ที่เรายืน คือมาตรฐานปลั๊กค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะฮะ
ทุกครั้งที่เขาจะแสดงเพลงอะไรมาก็ตามทีเนี่ย

เราต้องมีอะไรที่กรรมการเขาชอบ
ที่ทำให้มันได้คะแนน บ้างแหละ

ไปลุ้นผลคะแนนเพลงสุดท้ายนี้ของปลั๊กไฟกันต่อได้เลย
ตอนนี้นะฮะเรามาดูคะแนนจากคณะกรรมการนะฮะฝั่งลูกทุ่งกันก่อนครับ

คะแนนที่คณะกรรมการฝั่งโลกลูกทุ่งให้กับปลั๊กไฟคือ

เรามาดูกันว่ากรรมการสายสตริงให้คุณ
คะแนนที่ได้คือ

จุดห้า คะแนน

ยี่สิบเจ็ดคะแนนเท่ากันเลย เฮ้ยนี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดในร้องข้ามรุ่นมาก่อน

ผมดูฟุตบอลอยู่ทุกคืนฮะ

ยังไงครับ มาเลยครับ

โทษก็คือให้ร้องอีกคนละเพลงไปเลย

ตัดสินกันไปด้วยอีกเพลงหนึ่งไปเลยครับ มันไม่

แล้วคือเพลงเดียวที่เราจะใช้อะ

เราตั้งใจที่จะเอาไว้ใช้

ตอนนี้นะครับก็ถือว่าผิดแผนนะครับ

เพลงนี้ตัดสินแล้วนะคะใครจะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ
อยู่ที่เพลงนี้ของทั้งคู่แล้วค่ะ

มีคะแนนพิเศษอยู่สองคะแนนด้วยกันค่ะ

ผมขอนะ อยู่กับความเหงา
คนที่เมาน้ำตา ผู้หญิงชื่อกรณิกา ปาดน้ำตามาราดดวงใจ
มาอยู่มาพักทำให้รักมากแล้วก็จากไป
เกิดมาไม่เคยโดนใคร
ทำใจพี่เจ็บอย่างนี้
รักกันนานปีไม่มีความหมายหรือไร
ผู้ชายที่มีแต่ให้ผิดเรื่องใด

จึงไม่ปราณี เขาดีแค่ไหน
จึงกล้านอกใจผู้ชายคนนี้
แอบคบแอบทำย่ำยี
หนีตามเขาไปไม่ลา
ก่อนนิกาอยู่ไหน
หัวใจพี่คร่ำครวญหา
ทุกทุกที่ที่เราเคยใกล้ชิด
มองนิดนิดยังสะกิดน้ำตา
เจ้าหลงผิดไปหรือตั้งใจนี้นะ
ช่วยกลับมา
เล่าให้ฟังได้ไหม
ผูกรอยความหลัง
สั่งคำกับใจทุกวัน
ให้ตามเจ้าคืนรักกัน
อกพี่ที่ช้ำแต่ยังท่องจำคำว่าอภัย
อยากกอดรับเจ้าขึ้นใจ
ได้ยินไหมน้อง

อยากกอดรับเจ้าคืนใจ

น้องกรนิกา

และวัดกันทีเดียวเลย เชิญค่ะตั๊ดยินดีด้วย นะคะ ขอเชิญคุณปลั๊กไฟครับเชิญคุณตาประจำ ที่
คุณทำได้สุดยอดมาก เอาล่ะปลั๊กไฟ
โอกาสสุดท้ายในรอบนี้แล้ว

เพลงที่จะมาร้องในรอบนี้นะครับ
ค่ะ หัวใจคนรอครับ โอ้โหเพลงนี้ได้คะแนนพิเศษไปสองคะแนน
ค่ะ เพราะว่าปล่อยออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ไม่รู้ว่าอาวุธชิ้นเนี่ยที่เป็นท่าไม้ตายสุดท้ายของเราอะ
มันจะสามารถชนะตัดได้หรือเปล่า อยากจะรู้ที่เธอนั้นไป มีเหตุผลอะไร ทำไมไม่บอกฉัน
ที่ยังค้างหัวใจฉันอยู่ คือความรักของเรา ที่เคยมีให้กัน ภาพวันนั้นไม่เคยจะเลือนหาย
และไม่รู้ทำไมที่ยังลืมไม่ได้
อยู่ตรงนี้เพื่อรอแต่เธอ

ว่ารัก
ไม่ปล่อยให้ฉันไป
อยากให้รู้ว่านานแค่ไหน
มีคนแทบขาดใจ
ขอให้เธอโปรดเข้าใจ
หัวใจคนรอ
หนึ่งนาทีที่มันเลยผ่าน
มันก็แสนจะยาวนาน
ถ้าหากต้องรอใคร
ยังจำได้ไหมสัญญาวันเก่า
วันที่มีแค่เรา
ก่อนเธอจะจากไป
ไหนว่ารักว่าเป็นดังหัวใจ
แล้ววันนี้ทำไมเธอทิ้งไป
อยู่ตรงนี้เพื่อรอแต่เธอ
เพราะคำหนึ่งคำว่ารั
ไม่ปล่อยให้ฉันไป
อยากให้รู้ว่านานแค่ไหน
มีคนแทบขาดใจ
ขอให้เธอโปรดเข้าใจ
หัวใจคนรอ

ผลงานในยกเพลงทางถนัดนี้ชัยชนะจะจบลงที่ใคร
รียมลุ้นผลตัดสินที่บีบหัวใจคนดูทั้งประเทศ
และคนสุดท้ายที่ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
และสำหรับผู้ที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของร้องข้ามรุ่นคือ
มันมาขนาดนี้แล้วอีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้น
ความมั่นใจเนี่ยห้าสิบห้าสิบเลยครับ
ผู้ที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของร้องข้ามรุ่นคือ

ไฟค่ะ คือผู้ที่ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรอบนี้ค่ะ โอ้
ไม่คิดว่าจะชนะน้องเขาได้
แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศเลย
รู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้แข่งกับน้องตั๊ดมาก
คู่นี้นะครับอยากบอกว่า

ตัสเป็นคนที่ร้องเพลงได้ กลมกล่อม
แต่อาจจะขาดเรื่องการขยี้อารมณ์ไปบ้าง
ส่วนปลั๊กไฟเนี่ยมีพลาดนิดเดียว

วันนี้ก็เลยได้ผ่านเข้าไปรอบชิงนะครับ

ขอบคุณให้ตั๊บด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
และเสาร์หน้าเตรียมพบกับแมตช์สุดท้าย
บนเวทีร้องข้ามรุ่นกับรอบชิงชนะเลิศ

ระหว่างปลั๊กไฟณัฐดนัยและอายปาลิตา

ที่ไม่ว่าจะเพลงโลกไหนเขาก็ไม่กลัวอีกต่อไป เรามาวัดกันบนเวทีว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน
ฝากถึงพี่ปลั๊กไฟนะคะ หนูไม่กลัวพี่เลย

เพลงนี้เขาทำแล้วเราประทับใจ
มันมีอะไรครบหมดอะเก่งมากๆอะ

สูสีมากสำหรับคู่นี้
ใครที่จะได้เป็นแชมป์คนแรกของร้องข้ามรุ่น
และได้ครอบครองรถยนต์ Isuzu Mu X คันนี้
รู้พร้อมกันทั้งประเทศแน่นอน
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง